ต่อกันที่น้องนนทนนท์กันหน่อยค่ะเห็นบอกว่าหลังจากหายป่วยเนี่ย
ก็เดินหน้าลุยถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่กันไปเลยนะคะแล้วก็เอ็มวีเพลงนี้บอกเลยว่า
ได้ตัวท็อปคู่จิ้นที่แบบเคมีเข้ากันสุดณจุดนี้เลยนะคะ
มุกดาใช่น้องเข้มหัสวีแล้วก็น้องมุกดานั่นเองค่ะ
นนท์บอกว่าที่เลือกคู่นี้เป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์ของทั้งคู่เข้ากันดีกับเพลงนี้
คิดว่าทั้งคู่ก็น่าจะถ่ายทอดเรื่องราวได้ออกมาดีมากค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บจากการเล่นสกูตเตอร์ที่ทำให้นิ้วโป้งมือข้างซ้ายหักเลยทีเดียวนะ
แล้วก็ขาข้างซ้ายเอ็นฉี่อีกตอนนี้เห็นบอกว่าใกล้จะหายดีแล้วค่ะ
ส่วนตัวก็เชื่อว่ามาจากอายุที่กำลังเข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศในปีหน้า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้อยากจะโทษเบนเจอร์เพศอย่างเดียวนะ
อุบัติเหตุก็ส่วนหนึ่งแหละที่ไม่ระมัดระวังตัวค่ะ

จริงก็ทำบุญอยู่เรื่อยอยู่แล้วทำบุญอยู่ตลอดครับ
แล้วก็ทำบุญกับแฟนทุกปีเลยทำอยู่ทุกปี
ผมมองว่าเรื่องของเบนเจอร์เพศเนี่ยมันอาจจะมีส่วนบ้างก็อาจจะต้องแบบตามใจคุณแม่มากขึ้นอะไร

อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับคนทุกเพศทุกวัยทุกวันเวลา

ปฏิเหตุเกิดขึ้นได้เสมอก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ